คุณผู้ชมแม้ว่าเมื่อวานนี้ตำรวจจะมีการแถลงข่าว
คือฟังซุ่มเสียงแล้วน่าจะชัดเจนว่าแนวโน้ม
จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องของประมาท
แต่ถามคุณผู้ชมแบบนี้ฟังตำรวจแถลงเมื่อวาน

โน้มคืออย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แล้วก็การประมาทของคนบนเรือถูกไหมคะ
ยังไม่จบเพราะอะไรรู้ไหมคะมันอาจจะพลิกก็ได้
ชุดความเชื่อที่ว่าคุณแตงโมอาจจะถูกฆาตกรรม เนี่ยเท่าที
มันอาจจะกลับมาอีกก็ได้เพราะอะไรที่ดิฉันพูดแบบนี้

ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
โดยเฉพาะเรื่องของบาดแผลคุณแตงโม
ตอนนี้ส่งออกไปทั้งจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ทั้งรามาไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าบาดแผลของคุณแตงโมเนี่ย
สรุปแล้วเกิดก่อนก่อนที่จะตกเรือหรือไม่
ถ้าเกิดเกิดก่อนก่อนที่จะตกเรือ

แสดงว่าอาจจะโดนทำร้ายร่างกาย และเป็น ฆาตกรรมก็เป็นได้ ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะดึงชุดความคิดที่ว่า
อาจจะโดนทำร้ายร่างกายก่อนตกเรือก็เป็นไปได้นะคะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
สำหรับการแถลงของตำรวจเมื่อวานนี้

พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษก

มาพร้อมกับพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นี่ค่ะสองท่านร่วมแถลงเมื่อวานนี้
ทั้งสองท่านบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าพอสมควร
สอบปากคำพยาน และคนที่ เกี่ยวข้อง ไปแล้ว เท่าที่ ถามเมื่อ กี้คือ เรื่องอะไร
โอ้โหเกือบร้อยปากนะเจ็ดสิบเจ็ดปาก
มีกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบแล้วหกสิบตัว
คลิปที่มีการส่งกันมาจากทั้งโซเชียลก็ดีประชาชนก็ดี
หรือคนที่มีบ้านอยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดี

มีทั้งเป็นประโยชน์และไม่ได้เป็นประโยชน์
อันไหนเป็นประโยชน์ก็จะถูกบรรจุในสำนวนคดีนะคะ
ทีนี้ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราตามกันตั้งแต่เมื่อวาน
การไปตรวจค้นบ้านของจ๊อปเจออะไรบ้าง
การไปตรวจค้นบ้านของจ๊อปย่านรามคำแหงเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมไปพบสุราที่ดื่มบนเรือวันเกิดเหตุจำนวนหนึ่ง
มีทั้งสุรามีทั้งวายมีทั้งแชมเปญแล้วก็แก้วนะคะ
ทั้งหมดนี้ตำรวจที่ลงพื้นที่
ส่งไปให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจเพิ่มเติมแล้วนะคะ
สรุปแบบนี้ค่ะจ๊อปเนี่ยโดนข้อหาอะไรด้วยไหม
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครเพิ่มเติม
ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนหน้านี้
เอายาเสพติดมีการไปค้นบ้านจ๊อบแล้วเจอไหมไม่เจอนะคะ ไม่เจอนะคะ ทีนี้สำคัญตรงนี้คุณผู้ชม คือที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้อาจจะเป็นข้อมูลใหม่สำหรับ อืม
คุณผู้ชมแต่เป็นข้อมูลเก่าสำหรับตำรวจ
เพราะตำรวจบอกว่าไอ้คำให้การของโรเบิร์ตเนี่ย
ที่จะเล่าต่อไปนี้มันถูกบรรจุในสำนวนตั้งแต่แรกแล้ว

เพราะว่าเราเพิ่งจะเห็นการแถลงข่าวเรื่องนี้เมื่อวานนี้เอง
อย่างเป็นทางการ ใช่ไหมคะ ออกมาจากปากตำรวจเลย ครับ
ตำรวจบอกว่าที่สุดแล้วโรเบิร์ตยอมรับว่า

แต่ตอนนั้นอยากจะลองขับ
อยากจะลองขับเรือก็เลยทำให้เรือเนี่ยกระชาก
จนทำให้คุณแตงโมพลัดตกลงไปบริเวณกาบซ้ายของเรือ
จังหวะที่คุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
และเป็นจังหวะที่พยายามจะลุกขึ้น
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับคำให้การของแซนก่อนหน้านี้
ขณะนั้นโรเบิร์ตบอกว่าใช้ความเร็วเรือคือแปดน็อตค่ะ
โดยมีพยานบางคนมีความรู้สึกเหมือนกันว่า

และจากการให้คำสารภาพของแซน
จากการให้คำให้การของแซนเนี่ย
แซนระบุบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
พอเรือกระตุกแตงโมที่นั่งท้ายเรือก็ตกลงไป
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุล่ะก่อนเกิดเหตุ
ตำรวจบอกว่าจากการให้การของทั้งหมดบนเรือเนี่ย
คือแตงโมยืนอยู่บนหัวเรือก่อนแล้วก็เดินมาท้ายเรือ
จังหวะนั้นปอก็พยายามดันหลังคุณแตงโมอยู่
และเป็นจังหวะที่แตงโมเดินไปท้ายเรือผ่านจ๊อป
ผ่านจ๊อปซึ่งนั่งอยู่เห็นไหมกลางลำเรือ
แสดงว่าทุกคนเห็นแตงโมเดินไปท้ายเรือค่ะนะคะ
ส่วนกรณีเส้นผมเส้นผมสรุปแล้วติดอยู่ที่ใบพัดไหม
ตำรวจบอกว่าไปเจอเส้นผมของคุณแตงโมบนเรือ
บริเวณกาบซ้ายสองจุดด้านข้างกับด้านใต้

หลักฐานที่พบขณะนี้ยังไม่ปรากฏว่าคุณแตงโมไปรับงาน

พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสตชบอกว่า
จากพยานหลักฐานที่ปรากฏในขณะนี้
แนวโน้มไป ในทางคดีเรื่องของการประมาท
แล้วก็ทำให้คุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิต ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ถึงพฤติกรรมการฆาตกรรม อีกทั้งพยานหลักฐานยังไม่ปรากฏว่า
การใช้ยาเสพติด ทั้งผู้ที่อยู่บนเรือและผู้เสียชีวิต
จึงยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนที่มีการทิ้งแก้วเครื่องดื่ม
อันนี้สันนิษฐานว่าเกิดจากความกลัว
ธรรมนองเดียวกับเมาแล้วขับ
คือบางคนเนี่ยเมาแล้วขับแล้วจะกลัวไง ครับ

มันอาจจะไม่ได้มีข้อหาเมาแล้วขับบนเรือ
มันไม่เหมือนกับรถนะคะแต่ก็กลัวไว้ก่อน
ก็เลยพยายามที่จะทำลายหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
และมีการนัดแนะคำให้การหลังเกิดเหตุ
ก็คือภาพกล้องวงจรปิดที่บริเวณปั๊มน้ำมัน

ตำรวจเชื่อว่าทุกคนตกใจกลัว
ก็เลยนัดกันไปที่นั่นแล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะ
มีรายงานออกมาค่ะคุณผู้ชม
ผลการตรวจเลือดแล้วก็สารเสพติดในร่างกาย
ของทั้งห้าคนบนเรือไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ยืนยันผลการตรวจโดยกระทรวงสาธารณสุข
ทีนี้ที่บอกว่าให้คุณผู้ชมตามต่อ
ก็คือคดีนี้แม้ว่าแนวโน้มการแถลงเมื่อวานนี้

แล้วก็ทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตนะคะ
แต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องรอต่อก็คือ
ผลการตรวจรอยบาดแผลเนื้อเยื่อของคุณแตงโม
ที่ตอนนี้ตำรวจส่งไปสอบถามกับภาควิชานิติเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

บาดแผลของคุณแตงโมเกิดก่อนหรือหลังเสียชีวิต
เพราะจะมีผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ซึ่งมีผลต่อข้อกล่าวหาที่สงสัยว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
คาดว่ารอผลตรงนี้หนึ่งสัปดาห์